สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญในการกำหนดทิศทางและอนาคตของวงการลูกหนังไทยนะครับ
กับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการกลางการเลือกตั้ง
ระเบียบวิธีการในการเลือกตั้งวันนี้นะครับ

จาก หกสิบแปด เสียงก็รับรองระเบียบ
ทำให้การเลือกตั้งนั้นดำเนินการต่อไปได้
รายงานจากอินดอร์สเตดียมหัวหมากครับ
ณ ขณะนี้ครับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

สามารถดำเนินการเลือกตั้งมาถึงตำแหน่งอุปนายกสมาคมแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นมีการเลือกตั้งตำแหน่งนายกสมาคมไปแล้วครับ
ตอนนี้ทีมที่มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั้นก็คือ
สโมสรจากโซนดิวิชั่นสองนะครับ
ก่อนที่จะถึงถ้วยพระราชทานในประเภทขอคอและงอ
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเลือกตั้ง
ในตำแหน่งสภากรรมการต่อไปอีก สิบสาม ตำแหน่งด้วยกันครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
หลังจากที่มีการรับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้ง
ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับโดยมีเสียงที่มา
รับรองมติในที่ประชุมทั้งหมด หกสิบแปด เสียงจาก เจ็ดสิบสอง เสียงครับ
ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนแล้วก็รับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้ง
ทั้งหมด หกสิบสี่ เสียงครับ การเลือกตั้งก็ดำเนินต่อมาได้
จนถึงณขนาดนี้ครับ โดยมีสี่สโมสรสมาชิกนะครับ
ทั้งหมดจาก เจ็ดสิบสอง เสียงก็คือเมืองทองยูไนเต็ดโอสถสภา
และ บี ซี เทโร จากไทยพรีเมียร์ลีกรวมถึงวิทยาลัยเทคโนโลยี
พิชยะเกษมนะครับจากถ้วยขอนั้นที่ไม่ได้เดินทางมา
ใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ครับ ด้านนายณัฐพลทีพสุวรรณ
หนึ่งในผู้สมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็เปิดเผยนะครับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ของสมาคมฟุตบอลและก็หวังว่าผู้ที่ได้รับเลือกนั้น
จะทำตามสัญญาและนโยบายที่วางเอาไว้ครับ
ทุกภาคส่วนนะครับทุกคนก็อยากมีส่วนร่วมทุกคนก็อยากแสดงความคิดเห็น
แสดง ความสามารถนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
มีคนมีความรู้ความสามารถหลายคนนะครับ ก็หวังว่าคนที่ ได้รับการเลือกตั้งเนี่ย
จะนำความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายเนี่ยไป ผสมผสานเพื่อ
ให้การดำเนินงานในสมาคม เป็นที่ดีที่สุด
จากนั้นนะครับก่อนที่จะมีการรับรองระเบียบการเลือกตั้งเมื่อช่วงเช้า
อีกหนึ่งผู้สมัครครับนายพินิศศาสินินนะครับ
เดินทางถึงสถานที่เลือกตั้งแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่า
การเลือกตั้งในครั้งนี้นั้นระเบียบวิธีการเลือกตั้ง
ก็มีประเด็นเรื่องของ สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาค
ซึ่งไม่ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับ
ในปีห้าแปดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ควรจะกลับไปใช้แรงกิ้งนะครับ
ในการเลือกดิวิชั่นสองคืออันดับ หนึ่งถึงห้า ของแต่ละโซนตามเดิม

ผมบอกได้เลยว่าระเบียบวิธีการเลือกตั้งวันนี้
ไม่ตรงกับข้อบังคับ
นะครับคณะกรรมการกลางเป็นผู้จัดทำ
ยังไงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเป็น

คิดว่าการเลือกตั้งในตำแหน่งสภากรรมการนั้นก็น่าจะเสร็จสิ้นลงได้นะครับ

เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามรายละเอียดที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ